มาดูโจรสุดแสบกันหน่อยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งของเมื่อ
เมื่อวานนี้หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะเป็นคนร้ายค่ะโจรบุกเดี่ยว
จี้ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อย่านจรรย์สนิทวงศ์
แต่ที่ว่าแสบเนี่ยแสบยังไงกล้องวงจรปิดจับไว้ได้

จะบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้มาก ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลแดงหรือสีอะไร
สีเปลือกมังคุดไหม นั่นแหละค่ะที่มีฮูดนั่นแหละนั่นคือคนร้ายนะคะ อ่า
ไม่ใช่พนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวเอาบอกก่อนรูปภัณฑ์สันธารอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
สูงประมาณร้อยแปดสิบกว่าถึงร้อยเก้าสิบเซนติเมตรสูงนะนะครับ
ผอมสูงแบบนี้นะคะสวมกางเกงขายาวค่ะขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
จอดไว้ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ข้ามสะพานลอยค่ะคุณผู้ชม
เข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อตรงนี้แหละแล้วบังคับนะฮะ
ใช้มีดปลายแหลมสักประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งไม้บรรทัศน์
บังคับให้พนักการร้านสะดวกซื้อที่ปากซอยจรรย์แปดเนี่ย
ไปอยู่หลังร้านแล้วตัวเองก็พยายามที่จะเอาเงินในลิ้นชักเนี่ยไป
แต่ปรากฏว่าตอนที่จะเอาเงินในลิ้นชักไปเนี่ย
มีลูกค้าเข้ามาซื้อกาแฟก็สวมรอยเลยเป็นพนักงาน
แล้วคุณดูนะเก็บเงินเข้ามาประหนึ่งว่าตัวเองเป็นพนักงานร้าน
แล้วเสร็จสับเสร็จปุ๊บใช้เวลาในการก่อเหตุสักประมาณสามนาที
หลังจากนี้โจรคนนี้ค่ะก็เดินข้ามฝั่งไปขึ้นรถแท็กซี่
แล้วก็หลบหนีไปนะคะไปทางถนนจรรย์สนิทวงสามแยกไฟฉายค่ะ
คุณดูนะคือก่อเหตุเชี่ยวชาญและช่ำชองมาก
ทีนี้เราไปพูดคุยกับพันธ์ตำรวจเอกอภิวัฒน์ชัยศรีสุด
เป็นผู้กำกับสนบางกอกใหญ่พื้นที่ที่รับผิดชอบค่ะ
ภูมิกับก็บอกว่าคือไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ตามเส้นทางต่างพบว่าคนร้ายเนี่ยเดินข้ามสะพานลอยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อ
เข้ามาก่อเหตุเพียงลำพังแล้วก็มีการสั่งการให้พนักงานในร้านเนี่ย
เข้าไปหลบอยู่หลังร้านหลังร้านเนี่ยจะมีห้องพักพนักงานใช่ไหมคะ
แล้วตัวเองก็เข้าไปหยิบเงินที่ลิ้นชักเนี่ย
บาทบุหรี่หนึ่งซองแล้วก็ไฟแช็คหนึ่งอันนี่คือของกลางที่คนร้ายได้ไปนะคะ
แล้วทำตัวปกติเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูสิพี่เสื้อฟ้าลูกค้า
แกก็ไม่รู้ว่านั่นคือโจรนั่นคือคนร้ายแกก็จ่ายเงินตามปกตินะคะ
ทีนี้หลังจากก่อเหตุเสร็จปุ๊บคนร้ายรายนี้ทำตัวตามปกติมาก
เดินข้ามสะพานลอยไปขึ้นรถแท็กซี่สีฟ้าไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
หลบหนีไปตามเส้นทางถนนจรรย์สนิทวงมุ่งหน้าไปที่สามแยกไฟฉายนะคะ
เอาล่ะอย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมผู้กำกับสนบางกอกใหญ่
ก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมของคนร้ายบอกว่า
ถ้าเกิดว่าสังเกตดีคุณเห็นไหมคือถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไป
อย่างเราไม่เคยทำงานร้านเซเว่นไม่เคยทำงานร้านสะดวกซื้อ
นี่เขารู้หมดเลยนะปุ่มไหนทำอะไรยังไงเพราะฉะนั้นแล้วเอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่า
ว่าคนร้ายรายนี้จะรู้นอกรู้ใน เรื่องของร้านสะดวกซื้อเป็นอย่างดี
ตักลิ้นชักมันก็ออกมาทำไมทำเป็นล่ะ
และตรงที่ช่วงเวลาที่เขากดอะดิฉันเคยสังเกตเวลาพนักงานเซเว่น
เขาทำนะเขาไม่ได้กดนะเขาใช้วิธีการรูดแบบนี้

พฤติกรรมคือแบบรู้หมดเลยอะนะ
น่าจะตามได้ไม่ยากนะครับช่ำชองสักขนาดนี้